ผมจะพาไปนะครับคุณผู้ชมที่จังหวัดสตูน
ขนมชนิดนี้อร่อยมาก
แล้วเขาบอกว่าปีหนึ่งหาทานได้แค่ครั้งเดียวช่วงเดียวด้วย

ขนมอะไรอะ ไม่ใช่ โดนัท
ขนมวงใช่ไหม นี่มันคือขนมทุเรียน

มันเป็นขนมทุเรียนเป็นขนมโบราณในพื้นที่ของเขานะครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มโภชนาการควรโดน
ในตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูน

ทำขนมชนิดนี้หนึ่งปีก็จะมีให้ชิมเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น

ส่วนผสมไม่ยุ่งยากใช้แป้งข้าวเหนียวผสมกับแป้งสาลี

จัดมันลงไปสัดส่วนแป้งหนึ่งกิโลกรัม
ก็จะใช้เนื้อทุเรียนเนี่ยครึ่งกิโลกรัม เยอะนะ

อยู่เยอะอยู่ให้มันได้ทั้งรสชาติแล้วก็กลิ่นด้วยนะครับ
ขนมทำออกมาก็จะเป็นแผ่นบางก่อน
แล้วก็ทำให้มันมีรูตรงกลางเหมือนกับขนมเจาะหู
เอออะไรแบบนั้นน่ะนะ ประมาณนั้น ชาวใต้เขา มันจะได้สุกไงคุณ

ทีนี้พอทำไปทำมามันก็ทำให้มันเป็นวงกลมแบบนี้
เพราะเขามีอุปกรณ์แบบใหม่นี่เห็นไหม
เอ๊ทำให้มันเร็วขึ้น
แล้วก็หมุนหมุนเจาะรูให้เรียบร้อยแล้วทำให้เป็นวงกลมให้เรียบร้อยด้วย
แล้วดูสิครับความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็กลิ่นหอมเนี่ย
มันเตะจมูกคนแถวนั้นค่ะผมบอกเลยคนที่เดินไปแถวนั้นนะ
จมูกนี่ยุบหมดแล้ว โดนเตะโดนเตะจมูก
แหมอยากให้คุณเดินไปแถวนั้นจังเลย
จะได้โดนเตะจมูก จมูกจะได้ยุบ
ไม่ดีเอ้าแต่เนี่ยที่พูดให้ฟังคือแซวเล่น

ตลาดพื้นบ้านที่นั่นนะครับในจังหวัดสตูน

ทุเรียนภาคใต้ก็จะเป็นกลิ่นรสอีกแบบหนึ่ง